ความสวยงามเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ
เชื่อว่าธุรกิจนี้ไม่มีวันตาย
ตราบใดที่โลกใบนี้ยังมีงานศิลปะและมนุษย์ยังรักในศิลปะผมไม่กลัวเลยครับ
ทุกคนอาจจะมองเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเป็นสินค้าที่ไม่มีความจำเป็น

เพราะประเทศเราเนี่ยพึ่งอุตสาหกรรมนี้อยู่
เพราะว่าส่งออกนำรายได้ สี่แสนกว่าล้าน

ภายใต้การบริหารงานของทายาทรุ่นที่ สาม